กันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมาลับสมองประลองกัญญากันนิดนึงนะคะคุณผู้ชม ค่ะบอกเลยว่าปริศนาคำทายใครเอ่ยไฮโซหล่อรวยดังโดนทวงเงินค่าตอบแทนคอนโดแต่ไม่ยอมคืนแบบนี้โดยเพจเจ๊มอยร้อยแปดนะคะได้โพสต์ข้อความพร้อมแคปคอมเมนต์คนที่ตามทวงหนี้เขาเล่าให้ฟังแบบนี้โดยสรุปว่าไฮโซบ้านรวยค่ะ ที่
ช่วงนี้ปลค่ะเรื่องนี้นะคะความจริงอาจมีเพียงหนึ่งเดียวอย่าเพิ่งตัดสินว่าใครผิดใครถูกต้องรอฝั่งทางฝั่งไฮโซรวยหมื่นล้านนะคะ
เขาบ้างละกันคุณผู้ชมซึ่งหลังจากนั้นก็มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า
อย่าให้ต้องเหลาว่าค่างวดพอสตามนานแค่ไหน

นอกจากนี้ค่ะยังมีชาวเน็ตแคปข้อมูลมาโชว์นะคะ
ว่ามีคนเข้าไปทวงหนี้ไฮโซหนุ่มถึงในไอจีคุณพ่อของไฮโซด้วย
ซึ่งจากการสืบค้นข้อมูลค่ะบ้างก็ว่าไฮโซคนนั้นถังแตกแล้ว
หลังจากคบกับแฟนใหม่ หลายคนชี้เป้าไปที่หนุ่มหล่อที่เคยตกเป็นข่าวหน้าหนึ่ง
ส่วนพ่อรวยที่ดินล้นฟ้าค่ะคนไหนจะใช่คนที่คุณคิดหรือเปล่า
อันนี้ทางเราไม่ฟันทงนะเจ้าค่ะ
ก็ลองไปอ่านในคอมเมนต์ดูแล้วกันนะคะหากใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมจ้า